สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามในวันนี้ไปดูกันที่ความพร้อมของ
ที่ยังเป็นห่วงกันอยู่ก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับโดยทางด้านเสียหุยนะครับ
ก็ออกมาเปิดเผยว่าแม้น้ำหนักจะยังเกินอยู่สักสามปอนด์นะครับ
เพราะเชื่อว่าแค่วันเดียวก็สามารถลดน้ำหนักได้แล้วนะครับ
เจอกับคู่ปรับเก่าแล้วก็รองแชมป์โลกอันดับที่หนึ่งก็คือ
ซึ่งจะชกกันในเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้นะครับ
แล้วก็หวังว่าจะพิชิตชัยชนะได้แบบไม่ครบยก
เพราะว่าไม่อยากจะลุ้นหวาดเสียวกับ คะแนนของกรรมการ